ช่วงนี้ใครรอเจอหมอไก่อยู่จับตาให้ดีนะคะ
เพราะว่าหมอไก่จะมาเปิดเผยสามราศีที่มีเกณฑ์
จะได้โชคแบบไม่คาดฝันเลย
สวัสดีค่ะ นี่ สวัสดีครับหมอไก่ครับ พลัง
โชคดีเหรอจะโชคดีแล้วต้องดูที่ยังไงหมอไก่ฮะบอกหน่อยได้ไหม
หลายคนอาจจะลุ้นนะคะในวันพรุ่งนี้ว่าจะได้โชคลาภกันหรือเปล่า
มาดูกันเลยนะคะดิฉันเนี่ยก็คือเช็คดวงทั้งสิบสองราศีแล้วนะคะ
จะมีทั้งหมดสามราศีที่ดวงดีมากในเรื่องของโชคลาบเงินทอง
ราศีแรกเลย
ก็คือชาวราศีเมษนั่นเอง

ราศีเมษช่วงนี้เลยนะคะช่วงหน้าร้อนคือเกิด สิบสาม เมษายนถึง สิบสาม พฤษภาคม
ใช่เลยค่ะในช่วงนี้นะคะชาวราศีเมษเนี่ยเรียกว่าเรื่องเงินเงินทองทองเนี่ยดีมากเลยนะคะ
เพราะว่ากระดุมพระซึ่งเป็นพบการเงินของตัวเขาเนี่ยมาทับลักษณะของเขาเอง
ก็คือเขาเรียกง่ายว่าเหมือนเงินมาทับตัวของเขาเอง
อยู่ดีก็มีเงินมีทองมีร่ำมีรวยขึ้นมา
ใช่เลยค่ะถ้าสมมติว่าในช่วงนี้เนี่ยชาวราศีเมษไปลงทุนเสี่ยงดวงลาบลอย
คือมีโอกาสที่จะสมหวังนะคะที่สมหวังเนี่ยเพราะอะไร
เพราะว่าชาวราศีเมษเนี่ยแต่ก่อนอาจจะเคยสั่งสมบุญเอาไว้มาเยอะนะคะ
หรือว่าเคยไปไหว้พระเคยไปขอพรเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภเอาไว้
ในตอนนี้เขาเรียกว่าแต้มบุญทำงานแล้ว
มันไม่ใช่ว่าทุกคนที่เกิดราศีเมษแล้วจะได้โชคได้ลาบ

มันก็เป็นดวงใครดวงเขาที่สะสมมาดี
แต่ว่าถ้าไม่ใช่เรื่องดวงเป็นเรื่องการทำงาน
คนราศีเมษจะโชคดีได้เกณฑ์แบบไม่คาดฝันไหมคะ
อ่าในเรื่องของพวกการค้าขายนะคะ
ในเรื่องของการเงินจากการทำงานก็มีโอกาสที่จะได้มากเหมือนกัน
ในช่วงนี้การค้าขายหลายคนบ่นอุ้ยบอกว่าเศรษฐกิจไม่ดีค้าขายไม่ค่อยดี
แต่ว่าสำหรับชาวราศีเมษเรียกว่าไปได้เรื่อยนะ

เรียกว่าค้าขายก็มีลูกค้ามาเรื่อย
แต่ว่าชาวราศีเมษเนี่ยอาจจะต้องมีการปรับตัวสักนิดหนึ่งนะคะ
เพราะว่าดาวมริตยูมาทับดวงเขา
ดาวมริตยูเนี่ยจะหมายถึงเรื่องของการเปลี่ยนแปลงปรับปรุง
คืออย่าทำอะไรเดิมแล้วมันจะเห็ง
งั้นก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนใหม่อย่างเช่นเอาง่ายๆนะ
ร้านอาจจะมีการปรับปรุงร้านสักเล็กน้อยไม่ให้มันดูเหมือนเดิม
ใช่ค่ะหรือว่าอาจจะเปลี่ยนช่องทางการขายไปเป็นการขายออนไลน์
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่หลายคนเขาจำเป็นต้องปรับ
ให้เข้ากับยุคนี้นะเข้ากับสมัย
ถ้าปรับแล้วปุ๊บเนี่ยรู้สึกได้เลยว่าธุรกิจการค้าจะดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด
เดี๋ยวลองดูคุณผู้ชมราศีเมษนะ
จะมีเกณฑ์แบบบุญหล่นทัพมีโชคดีแบบไม่คาดฝันหรือเปล่า
แต่ก็ยังมีอีกหนึ่งราศีที่ดวงดีตามมาติดเลย

ชาวราศีพิจิกษ์นะคะเรียกว่ามีโอกาสที่จะได้โชคลาภ
เหมือนกับชาวราศีเมษนี่แหละแต่ว่าจะเป็นโชคลาภแบบพอหอมปากหอมคอ

บางคนอาจจะหวังในเรื่องโอ้โหพอแบบว่าประกาศผลแล้วปุ๊บอู้เป็นเศรษฐี
ข้ามคืนข้ามวัน อาจจะ ไม่ได้ขนาดนั้นนะคะ มั่ว อืม
ถ้าสมมติว่าหวังโชคลาภแบบเล็กน้อย
พอให้มันมีกำลังใจในการใช้ชีวิตต่อไปเนี่ยยังได้อยู่
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งราศีที่น่าจะพอมีลาบลอยมาบ้าง
ส่วนเรื่องของการทำมาค้าขายทำมาหากิน
ชาวราศีพิจิกนี่คือต้องมีความพยายามมากขึ้นด้วยหรือเปล่าคะ
ของชาวราศีพิจิกษ์นะคะอาจจะต้องเหนื่อยหน่อย
ต้องลงมือทำเองนะคะถึงจะประสบความสำเร็จนะคะ
ในช่วงนี้ในเรื่องของโชคลาภอาจจะมีมาบ้างโชคลาภในการค้าขาย

ยังไงซะก็ตั้งใจทำงานไว้อันนี้เรื่องของเงินทองมันเข้ามาแน่นอนอยู่แล้วนะครับ
ทราบว่ายังมีอีกหนึ่งราศีที่ก็มีเกณฑ์จะได้ลาบลอยแบบไม่คาดฝัน
นั่นก็คือ ชาวราศีธนูค่ะ
ชาวราศีธนูเนี่ยเรียกว่าดวงมีโอกาสได้ลาบแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝัน
อยู่ดีอาจจะมีคนมาบอกพี่เอาสักใบหนึ่งไหม
อาจจะมีคนมาเสนอโชคลาภมาให้
คือมันเป็นลาบลอยจริงก็คือแบบว่าเหลืออยู่ใบเดียวแล้ว

อุดหนุนหน่อยแบบนี้เหรอ ประมาณนั้นเลยค่ะมีโอกาสที่แบบ
ได้โชคลาภแบบไม่ได้วางแผนไว้ อยู่ดีๆก็ได้มานะคะเออ
ช่วงนี้เขาเรียกว่าหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง
ทำการค้าก็ค่อนข้างดีค่อนข้างราบลื่นดีนะคะ ค่ะ
ถ้าสมมุติว่านอกจากเรื่องของโชคลาภที่เป็นรูปแบบของตัวเงิน
ยังมีโอกาสที่จะได้โชคลาภในรูปแบบของพวกสิ่งของด้วย
เป็นสิ่งของ ชิ้นใหญ่ชิ้นเล็ก แบบยังไงคะอ่าเป็นพวก

ชิ้นใหญ่ชิ้นเล็กก็คือเป็นพวกของขวัญของฝากของรางวัล
อะไรพวกนี้เป็นพวกโชคลาภจากสิ่งของ ครับ
หรือว่าอาจจะเป็นพวกลาบปากคือเหมือนกับว่า ลาบปาก

ลาภปากนี่คือลาภปากโชคดีเหมือนกัน
มีคนพาไปเลี้ยงข้าวพาไปกินข้าว ไปกินฟรี
อ่าใช่ใช่ค่ะ แต่ไม่ชักดาบนะ
เขาดวงดีมีคนไปเลี้ยงข้าวเขาไม่ต้องชักดาบ
กินฟรีอยู่แล้วก็เป็นความโชคดีของคนราศีธนู
แต่จะเป็นใครนะก็ต้องดูที่บุญนะหนุนนำมาขนาดไหนด้วยเหมือนกัน
หมดหรือยังคะ สามราศีนะคะ อ่าหมดแล้วค่ะ
แต่ว่ามันก็ต้องมีคนที่เขาพลาดหวังไปไง

แล้วราศีอื่นเขาไม่น้อยใจแย่แหละครับหมอไก่
เดี๋ยวจะมีเคล็ดลับวิธีการเสริมดวงในวันพรุ่งนี้กัน

อันนี้เคล็ดลับที่หมอไก่กำลังจะบอกนี้
สามารถทำได้ทุกราศีเลยใช่ไหมคะ

อย่างแรกเนี่ยนะคะพรุ่งนี้เนี่ยเป็นวันที่สำคัญเป็นวันชี้ชะตาของใครหลายๆคน
จะรวยหรือจนพรุ่งนี้ต้องมาดูกันสี่โมงเย็น
บางคนบอกพรุ่งนี้มันเป็นวันต่อลมหายใจ

ชี้ชะตาว่าคุณจะต้องแบบว่าพลิกฝ่ามือจากไม่มีกลายเป็นมี
หรือจากมีหมด

เลยนะคะพรุ่งนี้เป็นวันสำคัญเนี่ยอย่าใส่เสื้อสีขาว

เพราะว่าเสื้อสีขาวเนี่ยมันหมายถึงความไม่มี
หมดไปไม่มีแล้ว

ก็คือเราควรจะใส่เสื้อแบบสีสดใส
ที่ดีที่สุดคือพวกเหลืองครีมไข่ไก่พวกนี้ถือว่าดีมากๆเลย นะคะ

ก็อาจจะเป็นหาของตกแต่งประดับตกแต่งเป็นพวกเข็มกัดก็ได้
หรือว่าหากระเป๋าเป็นพวกสีสดใสหรือว่าหาเสื้อคลุมก็ได้
เพราะฉะนั้นถ้ายูนิฟอร์มคุณเป็นสีขาวจำเป็นต้องใส่หาสีอะไรให้มันมาเปื้อนหน่อย
ก็ดี ไม่ต้องเปื้อนเอามาแปะเฉยเอามาแปะเอามาติดถ้าเปื้อนแนะนำว่าให้เปลี่ยนเสื้อค่ะไปซักนะคะ
หมายถึงว่าเครื่องประดับ ใส่อะไรก็ได้นะคะผ้าเช็ดนงผ้าเช็ดหน้าก็แล้วแต่เป็นการ แก้เคล็ดนะคะ นี่ค่ะ ครับ
อย่างที่สองที่เป็นการเสริมดวงเผื่อจะได้มีโชคลาภนั่นก็คือวิธีการอะไรคะ อ่า
ก็คือในพรุ่งนี้นะคะอย่าเพิ่งขยันอย่าเพิ่งกวาดบ้านบางคนบอกว่าตื่น
อยู่ดีแบบว่าอยากจะจับไม้กวาดอยากจะกวาดบ้านถูบ้านโอ๊ยทำไมต้องมาขยันวันนี้เนาะวันอื่นไม่ขยัน
คือพรุ่งนี้เอาง่ายๆอย่าเพิ่งทำความสะอาดบ้าน ถูกไหมแหมบอกว่าอย่าเพิ่งขยันนี่พรุ่งนี้ผมเตรียมลางานเลยนะครับค่ะ ใช่เลย
ไม่ใช่อย่างนั้นคืองานต้องมาทำแต่อย่าเพิ่งขยันทำงานบ้านวันพรุ่งนี้

ความหมายในการที่จะอย่าเพิ่งให้กวาดบ้านถูบ้านเพราะว่า
ถ้าสมมติว่าเรากวาดบ้านหรือถูบ้านในวันที่เราจะรับทรัพย์เนี่ยก็คือหมายถึงว่ากวาดโชคลาภออกไป ไม่ได้โชคลาภ อืม
ใช่ค่ะถ้าใครจะกวาดบ้านก็ไปรอหลังสี่โมงเย็นแล้วกัน
ให้ผ่านเวลาอันสำคัญไปก่อน
กวาดไปทั้งน้ำตานะครับ
เราก็ไม่อยากให้ใครมีน้ำตาหรอกนะ
เป็นเคล็ดลับแล้วกันคุณผู้ชมสองอย่างนะคะ
อย่าใส่เสื้อสีขาวแล้วก็อย่าเพิ่งกวาดบ้านถูบ้านในช่วงเช้าก็เป็นเคล็ดลับนะเป็นความเชื่อ
ใครที่จะปฏิบัติเพื่อความสบายใจก็ทำได้เลยนะคะ
ผู้โดดเด่นในเรื่องของโชคลาภและการขจัดพวกโพยภัยทั้งหลาย เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมหยิบมือถือขึ้นมาถ่ายรูปหน้าจอนี้เอาไว้ก่อนเลยนะครับ
เผื่อเอาไว้ไป ท่องคาถานี้เพื่อเพิ่มความเป็นสิริมงคลให้กับตัวเองในวันพรุ่งนี้
ก่อนที่จะท่องเนี่ยก็ท่องนโมสามจบก่อนตั้งสมาธิให้ดีนะคะ
และจากนั้นก็คือท่องตามหน้าจอนี้ได้เลย
ถ้าจะให้ดีให้หันหน้าไปทางทิศตะวันออก จะดีที่สุด

อ้าวยังไงซะถ่ายหรือยังถ่ายหรือยัง

ค่ะถ่ายแล้วก็แชร์ด้วยนะคะ
เพราะว่าก็ถือว่าเอาไว้พกเป็นคาถาบูชา
ให้เราได้มีความสงบสุขสงบจิตสงบใจ
เป็นเครื่องยึดเหนียวจิตใจแต่ไม่รู้สึกว่ามีความหวังมีกำลังใจได้

จริงการสวดมนต์มันเป็นเทคนิคที่ทำให้เราสงบขึ้นหรือเปล่าคะหมอไก่
ก็เหมือนกับว่าทำให้เรามีความมีสมาธิมากขึ้น
มีการแบบว่าจดจดจ่อในเรื่องบางอย่าง ให้มันดีขึ้น ใช่ ค่ะ อ๋อ เนี่ย
ใครอยากจะโชคดีในวันพรุ่งนี้คาถานี้นะคะ
เอาไว้ในมือถือเลยอย่าลืมแบ่งปันให้เพื่อนด้วย
แต่ปกติเนี่ยเวลาที่เราดูดวงเราก็มักจะเห็นเป็นเหมือน
ลักษณะวงกลมแล้วก็มีขอบ

ราศีจักรเนี่ยก็คือหมายถึงว่าวงโคจรของดาว
วงโคจรของดาวเนี่ยก็จะมีความสำคัญ
เพราะว่าดาวแต่ละดวงก็จะมีความที่แบบว่าโดดเด่น

อันนี้ก็คือเป็นราศีจักรนะคะของวันจันทร์
มีอะไรจะฝากถึงคุณผู้ชมไหมฮะ ค่ะ นะ

โชคดีนะขอให้ได้โชคลาภสมใจปรารถนา

เป็นพรดีนะคะส่งท้ายวันนี้ขอบคุณหมอไก่อาจารย์พอพาทินี
ขอบคุณครับหมอไก่ครับ
เจอกับหมอไก่ได้แบบนี้นะครับวันเสาร์วันอาทิตย์อยากจะดูดวงในวันเสาร์
อย่าลืมส่งชื่อรวมไปถึงวันเดือนปีเกิดของคุณผู้ชมมา
ติดตามในทุกวันพฤหัสเนาะ จะไม่พลาดกันอยู่แล้วนะครับใช่ แล้วค่ะ
ส่วนวันนี้หมดเวลาแล้วลาไปก่อนนะสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ